รัก รักมาก

มีสิวขึ้นเต็มหน้าอย่างงี้ไม่อายเขาเหรอเนี่ย

ก็กำลังรักษาอยู่ไง
แล้วก็ ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะหายนะครับ
ก็เลย ก็เลยออกไปได้กินข้าว
แล้วก็ไม่มีใครรู้จักเราอยู่แล้ว

อย่าไปเก็บตัวเยอะเลยเดี๋ยวจะเครียดนะครับ

รัก รักมาก

ป๊า อยู่กันมาสิบเจ็ดปีไม่เคยเห็นหน้าเธอเป็นอย่างนี้ เออ
แล้วเป็นไงมันแสบมันคันมันอะไรบ้างไหมเนี่ยปวดปะ
ก็คันนะ แล้วก็ปวดนี่ต้องตอนนอนแบบตะแคงตะแคงข้างไปแล้วไปโดนข้างไปโดนเม็ดที่ปวดอย่างเงี้ยก็

ฉันประทับใจสิวเธอเม็ดนี้มากเลยขอซูม

มีสิวขึ้นเต็มหน้าอย่างงี้ไม่อายเขาเหรอเนี่ย
ไม่อายนะ ก็กำลังรักษาอยู่ไง
แล้วก็ ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะหายนะครับ ก็เลย

อย่าไปเก็บตัวเยอะเลยเดี๋ยวจะเครียดนะครับ

แต่ใจเรารู้อยู่ว่ามันจะหายเนาะ

อธิบายเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ ไม่เข้าใจนะครับ
แต่ถ้าเขาอยากรู้จริงๆก็ ฝากติดตามในช่องได้เลย
ลุงกับป้าจะมาถามลุงกับป้านะครับว่าเห็นหน้าผมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง

โอเค ป้าถามอะไรหน่อย

อ่า

ยุบเนาะข้างเนี้ยเออ

ขอบคุณครับลุง